ประชาชนจำนวนไม่น้อยก็คิดไม่ตกนะฮะ เพราะว่าการเปิดตัววันจันทร์นี้พรรครวมไทยสร้างชาติเปิดตัวพลเอกประยุทธ์อย่างอลังการงานสร้างเนี่ยคนก็มองต่อว่าจะมีสสจำนวนหนึ่งไหลออกจากพลังประชารัฐตามนายกลุงตู่ด้วยหรือไม่ การเมืองจะเกิดอะไรขึ้นอีกติดตามจากรายงานครับ อืม
ต้องยอมรับว่าหลังจากผลเอกประยุจันทร์โอชา
ตัดสินใจเข้าร่วมงานกับพักรวมไทยสร้างชาติ
ส่งผลให้พักพลังประชารัฐของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีสอสอจำนวนหนึ่ง

ไปซบอกอุ่นของเสียหนูอนุทินชาญวีรกุลของพักภูมิใจไทย
ยังไม่รวมกับที่ประกาศตัวจะย้ายตามลุงตู่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติอีกจำนวนมาก
ซึ่งจะมีการเปิดตัวกันแบบอลังการ เก้า มกราคมแล้ว
ลุงป้อมจะทำอย่างไรในสถานการณ์วิกฤต
ที่พักน้องไม่ได้ไปตกปลาในบ่อใหม่
แต่ดันมาตกปลาในบ่อพี่
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์น่าจะคาดเดาได้อยู่แล้วว่า
พลังประชารัฐได้ผ่านจุดรุ่งเรืองสูงสุดมาแล้ว
หลังเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคพลังประชารัฐ
ที่มีทั้งอำนาจรัฐและเครือข่ายเอื้อประโยชน์ให้ทุกอย่าง
ถึงขนาดนั้นก็ได้มาเพียงสอสอหนึ่งร้อยสิบหกคน
เป็นรองพักเพื่อไทยที่ได้หนึ่งร้อยสามสิบหกคน
มาวันนี้แม้กระสุนยังแน่นแต่หากไร้กระแส
โอกาสจะเป็นไปได้ก็แค่พักขนาดกลางเท่านั้น
สิ่งที่ทำได้ในขณะนี้คือพยายามล้างกลุ่มสอสอบ้านใหญ่เอาไว้
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรัตนเศษที่มีนายวิรัตรัตนเศษ
เป็นแก่นำและดูแลสอสอในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมา

กลุ่มสะแก้ว กลุ่มเพชรบูรณ์ กลุ่มปากน้ำที่นำสสเข้าสภามาได้ถึง หก คน
ได้เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรเป็นของขวัญซื้อใจ
กลุ่มปากน้ำโพกลุ่มกำแพงเพชรรวมไปถึงกลุ่มสามมิตร
ที่มีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรียุติธรรม และนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
เป็นแก่นนำที่มีสอสอในเครือประมาณสิบคน

แถมยังประกาศด้วยว่าจะเป็นใจบันดาลแรง
ผลักดันลุงให้ถึงฝั่งฝันบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
เราก็รวมใจรวมแรง ก็เหมือนอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคเราพูดอยู่เสมอก็คือใจบันดาลแรง ให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ อะไรเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้สสกลุ่มบ้านใหญ่
ที่เปรียบเสมือนดาวเริกมีแสงในตัวเอง
พอที่จะเอาตัวรอดในสนามเลือกตั้งแบบใจถึงพึ่งได้
โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งกระแสมากมายเหล่านี้

คำตอบที่ได้ก็คือยังมั่นใจในตัวพี่ใหญ่ใจดี

และพร้อมจะเปิดทางร่วมรัฐบาลกับทุกพักทุกคั่ว
ดังนั้นไม่ว่าผลการเลือกตั้งครั้งหน้าจะออกมาอย่างไร
จึงมั่นใจได้ว่าพักพลังประชารัฐ
จะเป็นหนึ่งในพักร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน